ข่าวของฟุตบอลไทยกันก่อนนะครับ
ถือว่าเป็นที่ฮือฮาในสุดสัปดาห์นี้เลยนะครับ
สำหรับการที่จะย้ายออกของสองผู้เล่นเมืองทองอย่างสารัชอยู่เย็น
ก็เตรียมที่จะย้ายไปบีจีนะครับ
ขณะที่อีกหนึ่งคนนะครับก็มีรายงานว่า

ก็เตรียมที่จะเปิดตัวกับการท่าเรือในวันพรุ่งนี้นะครับ
เคสของอดีศรเนี่ยก็ต้องบอกว่าเมื่อวานก็พลิกไปพลิกมาเหมือนกันนะครับ

แต่เมื่อวานนี้เนี่ยติดปัญหาเล็กน้อยนะครับ
แล้วก็มีข่าวตีกลับว่าอาจจะไม่ได้เซ็นสัญญากับสิงห์เจ้าท่าหรือเปล่านะครับ
ซึ่งก็ยืนยันว่าได้คว้าตัวของอดีศรพรมรักไปร่วมทัพเรียบร้อยแล้วนะครับ
คาดว่าจะมีการ เปิดตัวในวันพรุ่งนี้
เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยผ่านการตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้วนะครับ
ว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรที่เจ้าเก่งอดีศรพรมรัก
จะย้ายไปเป็นสมาชิกใหม่ของทีมสิงห์เจ้าท่านะครับ ครับ

โดยคาดการณ์ว่าทางสโมสรต้นสังกัดใหม่
จะเปิดตัวแข้งรายนี้ภายในสัปดาห์นี้ที่จะถึงนะครับ
โดยคาดการณ์ว่าค่าตัวของสหรัฐอยู่เย็นที่ย้ายมาร่วมทีม

นักเตะไปค้าแข้งในต่างประเทศ

ก็ยังต้องดูว่าการเซ็นสัญญาเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ด้วยนะครับ
พอเสียนักเตะหลักไปเนี่ยก็ทำให้มีกระแสข่าวถึงกุญซือใหญ่
ก็มีข่าวเหมือนกันว่าอาจจะตัดสินใจอำลาทีมอีกหนึ่งคน
หลังจากที่สหรัฐแล้วก็อดีศรเนี่ยได้ตัดสินใจที่จะออกจากทีมไปนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเมื่อวานนี้นายวิลักษ์โหลทองนะครับ

เพราะว่าล่าสุดทางทีมก็ยังมีการประชุมหารือ
เพื่อที่จะมองหาผู้เล่นเข้ามาทดแทนสหรัฐแล้วก็อดีศรอยู่
แต่ที่น่าจับตาหลังจากนี้เนี่ยก็คือนักเตะหลักจะมีใครที่จะออกจากทีมอีกหรือเปล่านะครับ